ส่วนเรื่องของหลวงพี่กาโตะบ้างนะ
ไม่เอาแล้วหยุดเรื่องวุ่นวายได้แล้ว
ท่านบอกว่าที่มีการตั้งกรรมการสอบเนี่ย
ออกมายังไงผลออกมายังไงก็น้อมรับครับคุณผู้ชมครับ
ก็หลังจากต้นเรื่องนะที่มีนางสาวต่อออกมาแฉคลิปเสียง

บอกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระนักเทศดังทางภาคใต้
จนกระทั่งล่าสุดนางสาวตอบอกว่า
ไม่ใช่ ทำเองไบ โพล่า เ ป็นไบโพล่า อืม ค่ะ เอ อ

พระพงศกรจันแก้วหรือหลวงพี่กาโตะนะครับ
บอกว่าต่อจากนี้ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะสื่อมวลชนนะ
เนื่องจากไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยต่อจากนี้ขอเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบครับ
หลวงพี่กาโตก็อยากจะมาบอกคุณโยมทุกคนทุกท่านว่า
ตอนนี้มันเริ่มจะเลยเถิดมากไปพอควรแล้ว
ทางคู่กรณีจริงๆแล้วก็ออกมายืนยันและยอมรับแล้วว่าไม่เป็นความจริง
จนทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ไปอยู่ในฝั่งของการตรวจสอบข้อมูล
เข้าสู่การตรวจสอบข้อมูลของคณะกรรมการ
หลวงพี่ยินดีให้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริง
ในรูปแบบที่สามารถตรวจสอบได้

ก็ยินดีที่จะน้อมรับการตัดสินใจของคณะกรรมการเจริญพร
โอ้โหส่วนหลวงพี่ย้อยครับคุณผู้ชมฮะ
พระธนวัฒน์จักกะวโรที่ออกมาแฉเรื่องนี้
วันนี้ถูกเจ้าอาวาสขับออกจากวัดเลยนะครับโอ้โห
ขับออกจากวัดอ้างว่าพระชั้นผู้ใหญ่โทรมาให้ขับหลวงพี่ย้อยเนี่ย
ออกจากวัดวันนี้เลยออกสถานเดียว
ไปเจ้านาอำเภอชาว่างมารับ

ทำผิดอะไร นะฮะ
ท่านหันหลังแบบนี้ แต่นักข่าวบอก
ท่านร้องไห้ตลอดเวลาขณะที่เก็บของครับ
ดูสิฮะ ท่านร้องไห้ตลอดเวลาที่เก็บของออกจากวัดครับ
หลวงพี่ย้อยบอกว่าไม่ได้เสียใจหรอกโยม
แต่น้อยใจที่ทำความดีแต่กลับถูกไล่ออกจากวัด
ท่านเชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องที่ท่านเปิดเผยนี่แหละ
แล้วท่านจะลาศิกขาไหมอะนะฮะท่านจะลาศิกขาไหมฮะลองฟังท่านตอบครับ
คิดว่าเรื่องแยกเป็นประเด็นนะเรื่องนี้
ก็ต้องต่อสู้ในสิ่งที่ดีความจริงนะฮะแล้วก็ทำด้วยทำด้วยใจฮะ
แล้วก็แค่ป้าลูกเดียวนะครับ ค่ะ โอ้โห ขณะที่ทีมข่าวของเรา
พยายามบอกให้หลวงพี่ย้อยท่านใจเย็นนะฮะอย่าเพิ่งลาศิกขานะ
และเท่าที่รู้ประวัติมานะครับหลวงพี่ย้อยเนี่ยเป็นพระนักพัฒนาฮะ
ได้รับรางวัลแห่งชาติมาหลายรางวัลแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานเข้ามาล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะบอกว่าเจ้าอาวาส
หลวงพี่ย้อยมีการเคลียร์กันครับ เคลียร์กันจนในที่สุด
หลวงพี่ย้อยไม่ต้องออกจากวัดแล้วนะฮะ แต่ไม่ให้สัมภาษณ์พาดพิงวัดอีกครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะฮะก็มีข้อความส่งมา
ผมทำผิดอะไร เพราะว่าสิ่งที่ผมทำนี่ทำความดีปกป้องธนาแก่ลูกเดียวผมไม่ได้ทำลายใครเลย ไม่ก็คือว่าข้าวมันโอ้ไปทั่วประเทศเป็นตัวเลย เออซึ่งที่มีพระก็ อ่า ค่ะ อืมผมก็ พอจะฟังออกบ้างนะฮะ คือท่านบอกว่า ท่านก็ไม่ได้ทำผิดอะไร

แต่ท่านเจ้าอาวาสก็ยืนยันว่า มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับสร้างความเสื่อมเสียไปทั่วประเทศอะ
แต่คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาบอกว่าให้ผลการสอบสวนมันออกมาก่อนไม่ดีเหรอ
หมายถึงนำเรียนไปยังท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าก็สรุปก็ไม่ต้องย้ายวัดแล้วนะคะ
ก็ตกลงกันได้แล้ว